เป็นเรื่องของความรักอีกเหมือนกันแหละ
อย่างที่บอกคือมันต้องทำความรู้จักกันดีอะค่ะ
ผู้หญิงอายุสามสิบสี่ปีคนนึงนะ
ในสภาพนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียว
ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวโทรหา
ตำรวจบอกว่าช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย

มาเจอสภาพเนี่ยนั่งหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกเปลือยเปล่าเลยนะคะมีผ้าเช็ดตัวผืนเดียว

ผู้ชายที่อยู่บนห้องชั้นสองต่อยท้องเธอ
บีบคอเธอแล้วก็จับหัวเธอเนี่ย

ตำรวจถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
เธอบอกว่าเพราะว่าหนูไม่ยอมมีอะไรกับเขาค่ะ
เพราะว่าหนูเห็นว่าของของเขาฝั่งมุกสองเม็ด
นี่ไง นี่ไงมุกไม่ฮาพาเครียดด้วย กลัว
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่มุกตลกแต่อันนี้เป็นมุกอีกแบบหนึ่งนะคะ
มุกจริงไปฝังที่อวัยวะเพศผู้ชาย
ใช่คือเธอบอกเธอไม่รู้มาก่อน
คือตอนแรกเนี่ยรู้จักบอกว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้

ไม่นานมากแล้วก็ชอบพอกันแหละ
ก็ตกลงโปรงใจว่าเออเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับต่อกัน
ก็พากันไปเปิดห้องเช่าขึ้นไปชั้นสอง
ก็กำลังนัวเนียนัวเนียพลอดรักกันอยู่อะค่ะ

ทีนี้จังหวะเข้าได้เข้าเข็มมันต้องถอดกางเกง

ดออกพอถอดกางเกงออกมาปุ๊บ
โอ้โห ถึงกับ พังงะ วิมานล่ม

ก็รับไม่ได้ใช่ไหมคือมุกเป็นเครื่องประดับที่ผู้หญิงชอบค่ะ

เธอบอกว่าที่อวัยวะเพศเขามีมุกสองเมตร

เธอก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากทำแล้ว

อารมณ์ค้างอะมันเข้าได้เข้าเข็มแล้วอะ
อยู่จะมาบอกว่าไม่ทำแล้วไม่ได้

ยอมอะ แล้วมันก็ทำร้ายหนูบีบคอหนู แล้วก็ต่อยท้องเนี่ยหัวหนูปูดมาเลยเนี่ย จับหัวหนูโขกผนังหนูก็เลยเรียกความลงมาช่วยอะ มันบอกว่ามันเป็นคนจีน

นี่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองคือผู้ชายคนที่ทำร้ายเธอนะ
คือตำรวจตามขึ้นไปชั้น๒

ตำรวจบอกอะตำรวจมาแล้วไปใส่เสื้อผ้าให้หน่อยได้ไหม

จังหวะนี้นี่ไงจังหวะนี้เลยนะคะ

เกี่ยวไม่ได้ทำปฏิเสธทุกตอนเลยอะ สุดท้าย

สพเมืองพัทยานะคะไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็โดน
แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไป พอตรวจปัสสาวะปรากฏว่ามีสารเสพติดด้วย โดนกันไป นี่แหละที่
เขาก็บอกว่าก็ต้องศึกษากันดี ค่ะ แต่ถามว่าจะศึกษายังไงอะคือยังไงเจอหน้ากันปุ๊บพอชอบพอกันเธอ แต่เรื่องแบบนี้
มีมุกไหมแบบนี้ก็คงไม่ได้ มันก็ไม่ได้

เรื่องอย่างว่ามันก็เรื่องสำคัญสำหรับชีวิตคู่คนสองคน